เราก็ลองเช็คดูนะคะจากเพจเรื่องเล่าเช้านี้
ก็มีการลงไว้บอกว่า
รองศาสตราดรวีรชัยพุทธวงศ์เนี่ย
อาจารย์ประจำภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ท่านมีการอธิบายเรื่องของการดื่มฉี่
สิ่งปฏิกูลทั้งเสลดกินน้ำหนอง
มีทั้งเชื้อราแบคทีเรียแล้วก็ไวรัสนะคะ
ทำให้ผู้ที่กินเข้าไปมีความเสี่ยงอันตรายถึงขั้นเสียชีวิต
ทีนี้อาจารย์ก็ยังบอกต่อบอกว่าสารคัดหลังพวกนี้
เป็นสิ่งที่ร่างกายขับของเสียออกมา
ใครที่กินสารคัดหลังเข้าไปก็รับไปเต็ม
มันจะไปกดภูมิให้ต่ำลงตาเหลืองค่ะ

รวมถึงอาจจะรับโรคอื่นด้วย
อย่างเช่นโควิดโรคบิดที่อาจจะทำให้สูญเสียน้ำ
หรือการกินฉี่แล้วรักษาเบาหวานก็ไม่มีจริงนะคะ

แต่ตายแบบผ่อนส่งระยะยาว
อันนี้อาจารย์ออสได้กล่าวเตือนเอาไว้

ล่าสุดเนี่ยยังไม่ได้มีการยืนยันข้อเท็จจริง

เพราะว่าตอนนี้ทางฝั่งตำรวจเองได้มีการนำเอาปัสสาวะ
เอาต่างเนี้ย ไปตรวจแล้ว ไปตรวจ
ไปตรวจแล้วจะรู้ผลน่าจะอีกวันสองวัน
แต่ว่าที่เขาไปตรวจเนี่ยที่เขาไปจับทางฝั่งพระบิดามาเนี่ย
ไปเจอยา ยาที่ใช้รักษาตัวยานู่นยานี่ยาอะไรอย่างเงี้ย
ก็เชื่อว่าน่าจะมีไม่สบายมีโรคมีอะไรอย่างนี้เหมือนกัน

พระบิดาเนี่ยก็มีการป่วยแต่ยังไม่รู้ป่วยเป็นอะไร

ก็คือในระหว่างที่แบบว่าไปจับเขาก็เจอยาเนอะ

เดี๋ยวรอความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะว่ามันเป็นยังไงนะ

ยังตอนนี้รอการยืนยันยังยังไม่ยังไม่ชัวร์นะฮะยังไม่ชัวร์นะครับ
แต่ว่าต้องรอผลก่อนนะก็มีการไปตรวจแล้ว